คุณผู้ชมฮะมาดูความคืบหน้าของเหตุใหญ่เหตุนี้นะครับ
กรณีที่พบศพของหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่ายัดใส่กระเป๋า

จนกระทั่งมีการตรวจพบขึ้นมาได้เอาขึ้นมาได้
แล้วก็ชนะสูตรเรียบร้อยผลชนะสูตรออกมาว่าถูกทำร้าย
ทุบตีด้วยของแข็งแล้วก็มีรูกระสุนด้วยนะฮะ
และที่สำคัญนะเชื่อว่าผู้เสียชีวิตเป็นเศรษฐินีชาวลาว
ทำธุรกิจเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่
โครงการยักษ์ใหญ่ฝั่งลาวที่นครเวียงจันทร์นี่เป็นธุรกิจของเธอ
คุณผู้ชมฮะกรณีการพบศพหญิงสาวนิรนาม
ถูกฆ่ายัดใส่กระเป๋าเดินทางนะครับยัดหินแล้วก็ถ่วงโยนน้ำโขง
สภาพใบหน้าคล้ายถูกทุบด้วยของแข็ง
แขนซ้ายผิดรูปไม่มีตำหนิรูปภัณฑ์
โผล่อืดขึ้นติดแพร่จอดเรือที่บ้านโพทองหมู่สิบ
ตำบลธาตุพนมอำเภอจังหวัดนครพนมเนี่ยนะฮะ
ต่อมาตำรวจก็ส่งชนะสูตรแล้วก็ยังพบว่าผู้ตาย

เหตุการณ์ที่พบศพเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
กระทั่งญาติของนักธุรกิจสาวชาวลาว
ได้ติดต่อประสานพนักงานสอบสวนสพธาตุพนม
เพราะเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือเศรษฐินีชาวลาว

ล่าสุดเนี่ยทางสถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ได้ประสานตำรวจสพธาตุพนม
เพื่อนำศพผู้เสียชีวิตมาเก็บรักษาไว้ที่ห้องดับจิต

รอญาติมายืนยันตำหนิรูปภัณฑ์
ส่วนผลชนะสูตรที่ออกมาแล้วนะครับ

เพราะว่ามีบาดแผลถูกทุบตีด้วยของแข็งบริเวณใบหน้า
อกจากนี้ยังมีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
กระสุนฝังจำนวนสองนัดบริเวณศีรษะ
โดยทางญาติผู้ตายระบุว่ามั่นใจว่าผู้ตาย
เป็นหญิงชาวลาวอายุประมาณ สี่สิบ ปี
ทราบชื่อแล้วก็คือนางวิพาพรนะครับ
ที่มีตำแหน่งเป็นประธานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ทำธุรกิจเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่

แล้วเธอก็ถ่ายภาพคู่กับรถหรูรถแพงอะไรต่างนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกทวินนะครับ

พันธ์ตำรวจเอกทวินคำเกตนะครับเปิดเผย
เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการทางคดีนะฮะกรณีพบศพของผู้หญิงคนนี้นะครับ
บอกว่าหลังส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่น

ผลการชนะสูตรออกมาในเบื้องต้นแล้วว่าถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
แต่ว่าทีนี้ตำรวจไทยนะคุณนะ
ไม่มีอำนาจในการสอบสวนระหว่างประเทศ
ต้องรอให้ญาติมายืนยันตำหนิรูปภัณฑ์จริง

ที่สถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพ

จะมีอำนาจหน้าที่แค่ในการยืนยันตำหนิรูปภัณฑ์กับญาติเท่านั้น
โดยมั่นใจว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนเดียวกันกับ
ญาติระบุว่าศูนย์หายไป
หากญาติมายืนยันติดต่อรับศพ
ทางตำรวจจะได้ส่งมอบตามขั้นตอน
แล้วก็มอบให้ทางการลาวดำเนินขั้นตอนตามขั้นตอนต่อไป
คือก็ยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีอำนาจในการสอบสวน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดนะฮะ เรื่องนี้มีความคืบหน้า
ถูกทิ้งลงน้ำโขงคุณผู้ชมอืม
ที่ริมน้ำหมู่บ้านบรณรงค์ตำบลหาดทรายฟอง
อำเภอเมืองหลวงของเวียงจันทร์
เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
มันก็เลยเป็นเบาะแสสำคัญและก็หลักฐานเชื่อมโยงกันนะครับ
เชื่อว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งตำรวจสพธาตุพนมอย่างที่บอกไป
ไม่มีอำนาจในการสอบสวนดำเนินคดีในเรื่องของฆาตกรรม

ทีนี้คุณผู้ชมคะมันก็มีความคืบหน้าแบบนี้
เขาบอกว่าคือผู้ตายมีลูกสาวด้วย
มีลูกสาวอายุห้าขวบแต่ลูกหายตัวไปนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบชะตากรรมของหนูน้อยรายนี้ด้วยนะ
คุณผู้ชมฮะนอกจากอย่างที่บอกไปนะฮะ
เรื่องของการสืบหาเบาะแสนะ
ที่ทางการลาวเขาเจอรถเบนท์ของผู้ตาย
ถูกทิ้งลำน้ำโขงด้วยนะครับ
ทีนี้ครับมันมีข้อมูลตรงนี้
เบาะแสสุดท้ายพบว่าเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
บอกว่าระวังคนชั่วที่ปลอมตัวเข้ามาตีสนิท
ทำเหมือนเพื่อนแต่ไม่ใช่เพื่อน
ทำเป็นรักแต่ไม่ได้รักคุณ

ในวันที่หาผลประโยชน์จากเราได้

แต่เมื่อไหร่ที่ต้องการความช่วยเหลือ
คนพวกนี้จะหายตัวทันที บางคนสะกดคำว่าจริงใจไม่เป็น ค่ะ

หลอกลวงตลบตะแลงเห็นแก่ตัวทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด
แล้วก็สุดท้ายของประโยคที่เธอโพสต์ก็คือเขียนว่า
เพราะงูพิษกับมิตรปลอมแว้งกัดเราได้ไม่ต่างกับจุด
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นโพสต์แต่ว่าเป็นภาษาไทยนะ
ที่เธอโพสต์เอาไว้นะฮะอันนี้เป็นเบาะแสทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เป็นความ